ผมเหลียงไอติมกะทิสดสูตรมะพร้าวอ่อนน้ำหอม
ถังสีต้มเจ้าแรกของเมืองไทย
เฮียเหลียงไอติมกะทิสดตั้งอยู่ริมถนนนนทบุรี

เปิดขายกันทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จนถึงห้าโมงเย็นเลยล่ะครับคุณผู้ชม
จุดเด่นของร้านเลยก็คือถังส้มที่เห็นเรียงรายอยู่ริมถนนนี่แหละครับ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไอติมเฮียเหลียงเขาเลย
ขายไอติมมาถ้าเป็นรุ่นผมก็ประมาณสามสิบกว่าปีละ
ถ้ารวมกับพ่อด้วยก็หกสิบปีครับ
มีกะทิ รวมมิตรขนุนเผือกทุเรียนช็อกโกแลตชาไทยตะลิ่ม
รวมทั้งหมดประมาณสิบกว่ารสชาติต้นตำรับนี้ก็มาจากพ่อพ่อเขาทำมาก่อน ผมชื่อสมพงษ์ครับเหลียง

คนหน้าบ้านเขาทำไอติมกินกัน
ผมก็เห็นเขาปั่นได้เชือกนะ

ก็เอามาขายที่สะพานปลาก่อน

ก็ขายอยู่ประมาณสักหกเจ็ดปี

ก็ย้ายมาย้ายมาเมืองนนท์เนี่ยมาตั้งต้นใหม่
ใช้รถเข็นขายเข็นไปเข็นมาก็
ซื้อซาเล้งคันหนึ่งส่งตามตลาดนัด

เฮียเหลียงคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ

ก็ต้องใช้มะพร้าวที่มาจากอำเภอทัพสแก่

ก็ต้องมาจากบ้านแผวจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้น
ถึงจะได้ไอติมกะทิสดที่หอมมันอร่อย
เป็นขวัญใจของคนเมืองนนท์เขาเนี่ยแหละครับ

ก็ต้องนึกถึงไอติมกะทิสดของเฮียเหลียงเนี่ยแหละครับ
กินตอนกลางวันหลังกินข้าวก็คือสดชื่นเลย
สบายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้ร้อนในช่วงนี้ด้วย นอกจากมีถ้วยเล็กก็ยังมีถ้วยใหญ่ไว้กินกัน
แกงด้วยค่ะแล้วมีหลายรสให้เลือกด้วยรสชาไทยค่ะอันนี้อร่อย
ยังบอกอีกว่ากินไอติมโบราณเฮียเหลียงแล้วยังแข็งแรงอีกด้วย
ไปฟังป๊าสมพงศ์แกเล่าเคล็ดแต่ไม่ลับให้ฟังกันครับ
มีข่าวว่ามะพร้าวกำลังกำลังฮิต
ผมอยู่ในสวนน่ะ เสีย ไม่
ไม่ยอมให้น้ำเอาไปกินในสวน
ผมก็ไปขึ้นมะพร้าวเป็นอันๆมาซุกไว้ในในสวน

เวลาหิวน้ำก็ไปผ่ามะพร้าวมากิน

ไม่งั้นไม่รูปหล่อป่านนี้ไม่งั้นไม่รูปหล่อ

นี้ เมียจริงๆครับมีอายุ

ป๊าสมพงศ์ดีใจและภูมิใจเป็นที่สุด
ที่อาชีพขายไอติมโบราณ

และมีบ้านหลังใหม่ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ

เห็นว่าดูเป็นนุ่มน่าจะเฟี้ยวอยู่นะฮะ

เชิญค่ะป๋าค่ะ ป๋าค่ะเชิญค่ะ
ได้ไหม ป๋ามือป๋ามือมือโอ้โห

ขอบคุณป่ามากครับที่ให้เกียรติมารายการของเรานะฮะ

หรือหรือสะดวกให้เรียกพี่ดีคะ พี่คะ ก็ได้ครับ

ขออนุญาตเรียกพี่พงศ์นะคะ

งั้นขออนุญาตคุณพี่สมพงษ์เลยนะคะ
เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยยกถังไปขายตามตลาดเลยเหรอคะ

ยกอย่างนี้

แข็งแรงมากเลย
คือปลาเริ่มจากการยกถังไอติม

เขาไปทำตลาดนัดทั่วไป ครับ
ก็ขายดีเรื่อยขึ้นมา

ตั้งแต่ทำไอศครีมแล้วก็ขึ้นรถไปขายแล้วก็ยกลงมาขาย

บอกกับลูกบอกว่าจะทำไหวเลิกมันหนักนะ มันหนักนะ

ก็ จะช่วยจะช่วยจะให้จะช่วยบอกสูตร
อ่าสุดท้ายกระทั่งมามีวันนี้ ใช่ครับ

คุณพี่สมพงศ์คะตอนนี้
มีบุตรกี่คนแล้วก็ภรรยากี่คนคะครับ
ภรรยาสี่ลูก ลูกเก้าเมียสี่ พี่ป้องสู้เขาสู้เขา เก้า ป๋าขยันน่ะ ขยันหลายอย่างนะคะป๋า นี่

ลูกชายหนุ่มป่านี่เป็นไง
โอเค นี่เดี๋ยวมะพร้าวขาย เดี๋ยวผมเจาะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเฉาะให้ดูเลยให้พี่ป้องทดสอบเลยว่าทีมงาน

ทุกวันแข็งแรงก็เพราะมะพร้าวนี่แหละครับ
เฉาะอะไร ไม่สิ ทำเองครับ

สวนแล้วก็ไปตัด ป๋าเก็บเอง ป๋าเก็บเอง โอ้โห ไปเอานิ้ว
ป๋าป๋าหนูหวาดหวาดเสียว ไม่ต้องป๋า หนูหวาดเสียวที่ขี่ตรงนี้ โอ้ย โอ้ยเฟี้ยวมาก เออ เอาควงด้วยไหม แรง เออเชียร์มวยป่ะครับเนี่ย
เฉียบค่ะ ให้พี่ป้องเลยค่ะ ให้พี่ป้องเลยลูกนี้ ครับผม จริงๆ เฮ้ยหอมอร่อยจริงๆค่ะ จะบอกว่ามะพร้าวนี้ใช่ไหมคะที่ใช้ทำ ไอติม ใช่ครับ
ครับผมน้ำหอมนะ น้ำหอมจริงๆค่ะอร่อย
เขาต้องการรู้เคล็ดลับเพราะว่าป่าดูยังเฟี้ยวยังดูแข็งแรงเลย

ดีใช่ไหมคะป่านะคะที่สำคัญนำมา
พร้าวเนี่ยช่วยสร้างคอลลาเจนป่าเนี่ยสิ
ป๋าบอก เสริมสร้างคอลลาเจนก่อน นี่จะทานเรื่อยๆสวยกว่านี้
อยู่ใกล้ หยอกตลอดเลยอะ คำถามต่อไปเนยฐานะที่ไม่ว่าง

แข็งแรงจริงหรือเปล่าผมว่าต้องทดสอบครับ
เพราะว่าเรามีเกมให้ป่าเล่น

คือยังไง คะจะให้แบบว่าวิดพื้นพี่เนย ยังไงดี

ว่าเตะปิ๊บยังดังอยู่ไหม
เอาอย่างนี้งานนี้มีท้าทายกันขนาดนี้
เดี๋ยวจัดคู่ไฟเลยเพราะว่าใบตองเจอคู่ที่เหมาะสมกับป่ามาก
นั่นก็คือพี่ชายของหนูเอง
ขุนแผนแสนสถานปะทะกับนี่ค่ะ คุณป๋าสมพงษ์องององ อง เย้

ติกาของเราง่ายมากเลยค่ะแข่งขันกันเตะปี๊บนะคะ
เตะเข้าประตูก่อนชนะหรือว่าแข่งกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยวัดกันแบบนี้เลย

ครับเดี๋ยวต้องให้เกียรติแขกรับเชิญก่อนนะ

ป๋าพร้อมไหมคะ หนูอยู่ฝั่งป๋านะคะ ได้เลยฮะ

แปะเลยแปะเลยแปะเลย

นี่ นี่ป้องนวัดนะเออ

หนึ่งสองสาม

เอางี้ตัดสินเลยพี่ป้องแพ้นะคะ คุณพ่อสมพงษ์ชนะ ตรงนี้เลยค่ะ

อนุญาตบอกอายุนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ทำไมคุณพ่อถึงแข็งแรงได้ขนาดนี้ฮะ

แต่ที่อยากรู้มากกว่านั้นครับเคล็ดลับจีบสาวครับ

สมมุติจะจีบแม่เนยครับ
เจอแม่ในคนที่ เจอคนที่ถูก สมมติว่ายังไม่มีลูก

มีครอบครัวยังครับ อ๋อ

ใครจะเชื่อไม่ไม่พาไปดูในบ้านเนี่ย

เอาเอาต่อไปยังไงคะ ยังไงดีคะ ขอให้
ผมเที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันดูดูแลหน่อยได้ไหมครับ

เจอหน้าอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้

มีอีกมีอีกเหรอคะ
มาขอ เอ้ยรักจริงหวังแต่งด้วยเนี่ย

วันนี้สนุกสนานมากนะครับนอกจากได้ความสนุกจากข้อคิดจากป๋าแล้วแล้วก็เฮียเหลียงแล้วนะฮะ
เราก็ได้เห็นนะครับว่าธุรกิจขายไอติมนะครับจากรุ่นคุณพ่อนะฮะมาสู่รุ่นคุณลูกนะครับ
แล้วคุณพ่อถามคุณพ่อก่อนแล้วกันป่ามีเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็อยากจะให้ซื่อสัตย์กับลูกค้า ทำให้มันสม่ำเสมอไม่ใช่ว่ามีวัสดุถูกแล้วก็ทำที่ตัวไปไม่ใช่ ค่ะ

ขอบคุณ แล้วก็เฮียเหลียง ใช่อยากถามเคล็ดลับหรือว่าอยากจะมีอะไรบอกสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วประสบปัญหาตอนนี้ค่ะ เฮียเหลียง มีเคล็ดลับอะไรครับ
ครับช่วงนี้โควิดใช่ไหมก็ต้องใจเย็นค่อยสู้กันต่อไปฮะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย ขอให้สู้ๆพ้น อุปสรรค ไปได้ด้วยดีครับ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ขอบคุณเฮียเหลียงมาก ขอบคุณเฮียเหลียงด้วยนะคะ
ชื่อว่านะคะทุกวิกฤตนะคะมีโอกาสเสมอค่ะเช่นเดียวกับเฮียเหลียงของเรานะคะที่สามารถสานต่อธุรกิจครอบครัวจนสำเร็จแล้วก็มีความสุขเหมือนทุกวันนี้นะคะ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะเฮียเลี้ยงค่ะแล้วก็ป่าสมพงษ์มากนะคะที่ให้เกียรติมารายการของเรา
ครับ ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ